ดูหน่อยค่ะ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแม่ค้าคนหนึ่ง โอ้โห ครับ
คือใครที่จะเลี้ยงหมานอกจากเราต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตหมาแล้วเนี่ย
ถ้าสมมุติเกิดหมาไปทำไปกัดคนอื่นเราต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะ
แล้วเหตุการณ์นี้แม่ค้าโดนกัดแบบข้อศอกลึกถึงกระดูกอะครับ
คือข้อเท้าจะฉีกขาดเป็นแผลฉีกขาดแล้วอะค่ะ
แม่ค้าเอาชีวิตรอดมาได้จากคมเขี้ยวแต่ว่าโอ้โหเป็นแผลชะกันหลายแผล
แม่ค้าบอกว่าแขนเนี่ยคุณหักผิดรูปเพราะเจอเขี้ยวหมามันขย่ำเข้าไปลึกถึงกระดูก
กระดูกขาก็หักผิดรูปเหมือนกันข้อเท้าฉีกขาดนี่ต้องรักษาตัวแบบนี้ค่ะ
นอนพันผ้าก๊อตพันแผลอยู่แบบนี้น่าจะต้องรักษาตัวไม่ต่ำกว่าสามเดือน
ใช่ฮะ เห็นไหมคะอันนี้คือป้าประคองอินทวงศ์ค่ะ
เป็นชาวบ้านใหม่นาคำอยู่ที่ขอนแก่นขายข้าวหลามนะป้าประคอง
แต่สภาพแบบนี้คุณคิดว่าป้าประคองจะไหวไปขายข้าวหลามไหมอะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาค่ะ
เพราะว่าป้าประคองเนี่ยนะโดนหมาพันธุ์อเมริกันบูลลี่เนี่ย
วิ่งมาไล่กัดตอนที่ป้าประคองขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ทีนี้ค่ะทางหมอเนี่ยก็ระบุอาการนะ
ข้อศอกหักกระดูกขาผิดรูปข้อเท้าฉีกขาดต้องรักษาตัวแบบสองสามเดือนนี่
ดูสิตอนมาเล่าให้กับนักข่าวฟังนี่คือต้องแบบกระเพลกกระเพลกออกมาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะก็มีการไปไกล่เกลี่ยกับเจ้าของหมา
เบื้องต้นฝั่งเจ้าของหมาเขาบอกว่าปกติเนี่ยนะจะขังเอาไว้ไม่ค่อยปล่อยมันออกมานอกบ้านหรอก
แต่ว่าวันนั้นน่ะไม่ได้ล็อกกงก็เลยทำให้หมามันหลุดออกมา
มากัดป้าประคองแบบนี้แล้วฝั่งป้าประคองน่ะเรียกค่าเสียหายสามแสน
ก็พอฝั่งเจ้าของสุนัขยังไม่ได้ชดใช้ใช่ไหม
ป้าประคองก็เลยแจ้งความกับตำรวจที่สภ.เมืองปราจีนบุรีค่ะ
แม่ก็เลยตะเกียกตะกายมากลางถนน เพื่อสิหนีหมาเพราะว่าแม่ล้มแล้ว
มันก็เลยสิกัดหน้าแม่แม่ก็เลยเอาแขนซ้ายนี่บังไว้
บังเพื่อที่บ่ให้มันกัดหน้ากัดคอแม่ มันก็เลยงับเขาอยู่แขนนี่ล่ะ
อยากให้เจ้าของหมาเห็นใจแม่บ่แม่นมนุษย์เงินเดือนคือคือเพิ่น
แม่หากินวันต่อวัน หาได้ก็จั่งค่อยได้
มื้อใดหาบ่ได้ก็คือบ่ได้จักบาท
โอ้โหเนี่ยแม่ประคองเล่าเรื่องราวตอนนั้นให้ฟังนะมันระทึกมากเลย

ขี่จักรยานยนต์แล่นจักรยานยนต์มาดีเอ้าถูกจะงับมาคุณ
แล้วตอนนั้นต้องตะเกียกตะกายหนีคุณต้องคลานหนีเลย
แล้วก็แขนที่โดนกัดจนหักผิดรูปเพราะอะไรเอาแขนยกบัง
งั้นมันกัดขย่ำหน้าขย่ำคอแม่
ใช่ แล้วเนี่ยตอนที่ไปคุยกับป้าประคองก็เอาใบที่ไปลงบันทึกประจำวันโอ้โห
แจ้งความให้ดูตอนนี้เดินไม่ได้ต้องถัดถัดไปแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่คนเดียวนะแต่ ถ้าเกิดว่ามีคนช่วยก็ประคองมา ครับ
ก็จะกระเพลกกระเพลกมาทีนี้คุยกับฝั่งป้าประคองแล้วใช่ไหม
เราไปคุยกับเจ้าของหมาหน่อยค่ะเราไปหาเลยเพราะว่าเหตุการณ์จริง
มันเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีแต่ว่าป้าประคองพอโดนกัด
แล้วก็ย้ายมารักษาตัวที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ ทีนี้ตอนที่เราไปที่บ้านเนี่ย ครับ
บ้านหลังนี้ไปเจอเจ้าของหมา ก็คือนางสุวิไลค่ะ
เพศผู้สองขวบคุณผู้ชมบางคนฟังมาเฮ้ยบูลลี่มันกัดคนอื่นด้วยเหรอ
เนี่ยท่าทางดูมันไม่ได้ดุร้ายอะไร
มันตัวเล็กแต่ดูหน้าตาใจดีนะ เออดูหน้าตามันก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ทีนี้ค่ะคุยกับเจ้าของนะเจ้าของบอกว่าวันนั้นน่ะ จริง น้องหมาเนี่ยมันต้องอยู่ในกรงแบบนี้ครับ
แต่ล็อกกรงไม่แน่นเพราะว่าอะไรเป็นจังหวะที่กำลังขึ้นไปหยิบของให้สามี
พอล็อกกรงไม่แน่นมันก็ออกมาสิหมาออกมาแล้วไปกัดชาวบ้านได้ยินเสียงคนร้อง
ช่วยด้วยช่วยด้วยหมากัดหมากัดรีบวิ่งลงมาดู
เอ้าเห็นว่าหมาของตัวเองไปกัดชาวบ้านเขาแล้วอะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ก็คุยกันเรื่องค่าชดใช้ค่าสินไหม

บอกว่าเดี๋ยวขอกลับไปปรึกษาสามีก่อนได้ไหม
เพราะว่าไอ้ที่เรียกมาสามแสนมันแพงไปมันสูงไป
จะไปหาตังค์มาจากที่ไหนมาใช้เยอะขนาดนี้
แล้วหลังจากนั้นก็เลยยังไม่ได้คุยเรื่องค่าเสียหายกันอีกเลยนะคะ